เอามาดูเรื่องของหลังจากนี้ไปธุรกิจความเชื่อ
ไม่ใช่จะดังเฉพาะในประเทศไทยแล้วนะคะ
ต้องยอมรับว่าตอนนี้ธุรกิจความเชื่อไม่ว่าจะเป็นแหวนลงยันสร้อยข้อมือต่าง
แม้กระทั่งการผูกดวงผ่านโลกออนไลน์มันมีจริงนะ
การศักยันต์เนี่ยคนไทยอาจจะชินนะ
เก้ายอดมั่งห้าแถวมั่งอันนี้ลงละลงละลงนะหน้าทอง
เราเห็นเป็นปกติแต่ชาวต่างชาติเขาฮอตฮิตกันมากนะ

จริงนะต่างชาติมาศักดิ์กันเยอะเลยนะ
ใช่เห็นเยอะแล้วนะเสือเพ่นนี่ก็มีนะคะ
สรุปสุดท้ายแล้วกระทรวงพาณิชย์เล็งเห็นสิ่งนี้แหละค่ะ
ธุรกิจความเชื่อเป็นโอกาสเลยเตรียมจะส่งออกนะคะ
พระเครื่องการศักยันต์และสารพระภูมินะคะ
นางสาวบรรจงจิตอังสุสิงห์อธิบดีกรมส่งเสริมการค้า
ระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เผยเตรียมหารือกับธุรกิจ
ที่เกี่ยวกับความเชื่อและภาคบริการนะคะ
เช่นธุรกิจการทำสารพระภูมิศักยันต์โหราศาสตร์หรือหมอดวง
พูดถึงสารพระภูมิตอนที่เดวิดเบแคมมาประเทศไทย

ใช่ตอนนั้นที่ฉันจำได้โอ้โหเป็นข่าวโด่งดังเลยนะ
เขาซื้อกลับบ้านเขาบอกว่าจะเอาไปตกแต่งบ้านนะคะ
นี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนหันมามองเห็นบ้างนะคะ
ว่าบ้านเล็กที่เราทำขึ้นมาเนี่ยสรุปส่งออกได้นะคะ

การจัดทำเวดดิ้งเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงาน
เรามีเรื่องความเชื่อไงเรื่องการแต่งงานบ้านเราเนี่ยนะคะ
มาเป็นแผนการส่งออกและบริการในตลาดโลกมากขึ้น

พระเครื่องศักยันต์เรามีมานาน
นักท่องเที่ยวต่างชาติดาราฮอลลีวูด

แล้วก็สร้างความฮือหาที่ชัดเลย

เออ ห้าแถวด้านหลังเนี่ย
งานเยอะเลยเขาบอกงานเข้าเยอะเลย

ใช่ตอนนั้นเนาะแล้วคุณคิดดูดิดาราระดับโลก
นักแสดงระดับโลกเขามาศักดิ์มันยิ่งทำให้ชื่อเสียงการศักดิ์
ห้าแถวแบบนี้เนี่ยมันโด่งดังเข้าไปอีกนะ
กระทรวงพาณิชย์เลยบอกอยากจะผลักดันธุรกิจความเชื่อเนี่ยให้มีความสำเร็จนะคะ
และเชื่อว่าจะสามารถสร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยได้อีกด้วย
อกจากนี้สารพระภูมิเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับความนิยมจากประเทศเพื่อนบ้าน
โดยอนาคตจะทำแผนส่งออกไปที่ประเทศจีนมากขึ้น
เนื่องจากฝีมือคนไทยในการผลิตสารพระภูมิหรือว่าสารเจ้าที่จีน ตี่จู้เอี้ย
ได้รับความนิยมนะคะแล้วก็ได้รับการยอมรับเป็นอันดับต้นของโลกเลย
เช่นเดียวกับธุรกิจโหราศาสตร์ค่อนข้างได้รับความนิยมจากคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ซึ่งจำเป็นนะคะต้องมีการผลักดันให้เป็นสินค้าส่งออกเช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมตอนนี้คนไหนที่กำลังเรียนเป็นหมอดูอยู่นะคะ
จากเรียนหมอดูแล้วเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมด้วยนะ
เดี๋ยวเขาจะเตรียมผลักดันแล้วไปต่างประเทศนี่นะคะ

หมอช้างทศพรศรีตุลาเนี่ยระบุว่าประเทศไทยได้รับ การเชื่อถือในเรื่องของโหราศาสตร์และของขลังจากต่างประเทศมานานแล้ว
หากมีการส่งเสริมอย่างจริงจังก็จะทำให้เจ้าของธุรกิจความเชื่อมีโอกาสขยายธุรกิจไปยังตลาดต่างประเทศ
แต่อยากเสนอให้ทำแบบที่ถูกต้องและระวังเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาด้วย
เพราะอาจจะทำให้กระแสพุทธภานิษฐ์รุนแรงมากยิ่งขึ้น
อาจเกิดการกล่าวอ้างเกี่ยวกับศาสนาและการลักลอบขโมยพระพุทธรูป
หรือว่าของล้ำค่าทางศาสนาไปขายต่างประเทศมากยิ่งขึ้น

แต่ต้องระมัดระวังสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างเคียงมาด้วยนะคะ
เพราะถ้าเราผลักดันไปแล้วเกิดฮอตเกิดฮิตขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวจะเกิดการขโมยโบราณวัตถุในประเทศไทยต่อไปนะคะ